พี่ชอตก็เปิดขับไปเดย์หกเรื่องหกรถค่ะ
คนแรกมาเลยค่ะแพนเค้กยังไม่เป็นแม่
พี่หมีเขาไม่ได้กินเบคฟงเบคฟัสหนูหรอกนะคะเพราะอะไรรู้ไหมคะพี่หมีทำให้กิน

เพราะว่าเอาน้องหมาไปนอนอยู่ด้วยเลย

ลูกนอนด้วยบางทีลูกก็พาดอยู่บนหัวอยู่บนขาอยู่บนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องแบบ
ก็ต้องขอขอที่กันนิดนึงอะไรอย่างนี้

พี่ก็จะบอกว่าโอเคลูกนอนได้ไม่เป็นไรลูกนอนเลยนอนเลยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่น้อยใจนะคะเลือกลูกก็คือน้องหมา

คริสอัปเดตกันหน่อยอันนี้ก็คุณพ่อ
ยกเลยพี่แอนเป็นสุดยอดภรรยาทำรายการยูทูปปังมากค่ะ
ยืนยันนะคะพี่ชาคริสบอกไม่ใช่เสีย
เพราะรายได้ต่อจากสวนทุเรียนมันก็ประมาณนี้แหละค่ะ
เขาบอกสิบล้านอะไรอย่างนี้ค่ะ

ส่วนบ้านหลังใหม่ที่กรุงเทพค่ะกำลังรีโนเวทอยู่นะคะ
ทำประมาณหลายปีแล้วค่ะ สามสี่ เดือนจะได้อยู่แล้วนะคะ
ปเดตกันหน่อยค่ะ เสียเรียกว่าเสีย อ๋อไม่ไม่ไม่ก็ไม่รู้เอาเอารูปที่ไหนมาแปะ บ้านเราก็ทำบ้านของเราอยู่

แฟนสาวญี่ปุ่นสวยแซ่บเลิกมาสี่เดือนแล้วคุณผู้ชม

ลุกสู้เลยหมอลักษณ์เขาดูดวงให้ก่อน

ฟันทงราศีกรกฎเลิกแน่ราศีเดียวกับฉัน

แล้วก็มีข่าวว่าจะไปจีบน้องปลางอีก
ที่มีข่าวละหองระแหงงอนโต้งทูพี
มันจริงหรือเปล่าปั้นจันเอ้ย

นรกทั้งเป็นฟันธง แม่บอกพักบ้าง ผู้จัดการบอกพักก่อนผมไม่รู้ผมไม่รู้
อย่ามาพาดพิงอย่ามาพาดพิงเรื่องของคนอื่นอย่า
ถามผม ว่า ถามเรา

เขาไป เพื่อนกันไม่ได้เกี่ยวกับเขาเนาะ